ยอดคนติดตามโอ้โหว่าปังแล้ว

แต่ละคลิปคุณผู้ชมจ๋าโอ้แม่เจ้าสนั่นกันจริง

ห้าจุดสาม ล้าน เอ้าเขาถ่ายคลิปอะไรอะ

น้องอาร์มจ๋านี่ว่ากันไงบ้างคุณผู้ชม
เขาก็สวยวันก็สวยคืน
จริงค่ะคลิปของน้องเลยแจกความทั้งแบบน่ารักสดใสอย่างนี้
ทั้งเพลงเพราะน้องจัดให้ได้หมดเลยนะคะ
แต่บอกเลยนะคลิปที่เรียกยอดวิวเนี่ย
ทะลุทะลวงโซเชียลไปเลยนะคะ
แบบนี้ชุดว่ายน้ำสิจ๊ะจะรออะไรคุณผู้ชมค่ะ
ก็มีก้มบ้างนิดนึง
ก็ต้องโชว์ค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดา
ลิปนี้เนี่ยยอดวิวเข้าไป สามจุดหนึ่ง ล้านไปเลยจ้ะ เป็นยังไง บ้าง อันนี้คือแค่แบบเบาๆนะ ไม่ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเออ จัดเต็มขนาดนี้อย่าได้แปลกใจคุณผู้ชมจ้าเพลินตา จ้าเออ
ไม่ใช่แค่ยอดติดตาม ห้า ล้านกว่าเท่านั้น
แต่ยังมียอดวิวด้วยยอดวิวเนี่ยหลักแสนขึ้น
หลักล้านขึ้นแทบจะทุกคลิป
คุณผู้ชมรอดูนะเนี่ยยอดที่มันเป็นแบบว่า หนึ่งจุดสาม
เยอะมากจริงล้านล้านสองสอง ไปดูตัวอย่างคลิปไปดีกว่านะจ๊ะลูกทุ่งอินดี้
สวยแซ่บสะเดาสวงขนาดนี้ไปเลยจ้ะ
ต้องจากอยากให้หัวห่างอายมา และสิหา ได้ อย่างน้อยๆน้องก็ได้มีความทรงจำ โอ้โห จิ้นอ ยู่นะ รูปพี่ซุป ซุปอะ มีหลากหลายคอนเทนต์เออ เพื่อน สนิทเพื่อนส
นิท อ่าหลีกหลีกหลีก

ไม่ใช่เซ็นเซอร์หน้าอกนะเซ็นเซอร์หน้า